ออกทีวีดิจิตอล สอง ธันวาคมที่ผ่านมา
จริงกศธชกำหนดให้มีการเรียงช่องให้ตรงเรียบร้อย
ไม่ต้องบวกสิบแล้วอย่างไทยรัฐทีวีก็สามสิบสองแน่นอนนะคะ

ส่งผลให้โฆษณาเกินเวลาใน สิบ ช่องแรกนะคะ
นางสาวสุพิญญากลางนรงค์ค่ะคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ

เปิดเผยว่าวันนี้ ยี่สิบแปด ธันวาคม
การประชุมคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์

มีวาระที่น่าสนใจเกี่ยวกับความเห็นคณะอนุกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
ด้านกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ค่ะ
ไม่ปฏิบัติตามประกาศของทางกศธช.
ในการจัดลำดับเลขช่องบริการโทรทัศน์
หลังจากมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สอง ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งสำนักงานกสทชได้ตรวจพบค่ะว่าจนถึงขณะนี้เนี่ย
เป็นผลให้ สิบ ช่องแรกมีโฆษณาเกินเวลา
ซึ่งก็ผิดพระราชบัญญัติการประกอบกิจการกระจายเสียง
และกิจการโทรทัศน์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา ยี่สิบแป
ต้องไม่มีการโฆษณาและบริการธุรกิจเกินกว่า หก นาที
และตลอดทั้งวันเฉลี่ยแล้วไม่เกิน ห้า นาทีนะคะ
ด้านอนุกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคค่ะก็เลยเสนอ
ให้ดำเนินการตามมติที่ประชุมกศธเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม
สำหรับการโฆษณาเกินเวลาสำหรับโทรทัศน์ดาวเทียมและเคเบิล
ก็เป็นวาระระดับชาตินะคะให้กำหนดโทษปรับ หนึ่ง ล้านบาท
แล้วก็ปรับอีกวันละ ห้าหมื่น บาทตลอดเวลาที่ยังไม่ได้ปฏิบัติ

ก็อย่างที่บ้านเฟื่องเองก็ติด True Vision เหมือนกันก็
ทำไมไม่เปลี่ยนสักทีก็ยังรออยู่เหมือนกัน
เพราะว่าจะดูไทยรัฐก็ต้องบวกไปอีก สิบ ช่องเป็น สี่สิบสอง นะคะ